เอาข่าวแรกบอกเลยว่าไม่รู้จะได้จังหวะหาอาการกอดกันได้หรือเปล่านะ
คู่นี้เพราะว่าจิ้นกันซะเหลือเกินค่ะสำหรับเก้าสุภัสราแล้วก็อเล็กซ์เรนเดลนั่นเอง
คือเขามาเล่นละครด้วยกันแล้วความเคมีความมุ้งมิ้งของคนโสดเนี่ย
มันออร่าสาดใส่กันไงคุณ

เข้ากันคนชมเนี่ยก็เลยจิ้นให้แบบว่าเออคบกันจริงเลยดีไหม
เพราะว่าดูแล้วแบบอะไรหลายอย่างมันได้อะนะคะ
แต่ว่าอเล็กเนี่ยขอชี้ชัดเลยว่าลุ้นไม่ขึ้นนะคะแหมรีบเบรกเลย
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันก็จริงแต่สนิทกันในแบบเพื่อนค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนที่อินกับบทบาทที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันด้วย
ก่อนจะบอกเลยว่าช่วงนี้ไม่ขอโฟกัสเรื่องหัวใจแล้วกัน
อยากจะทุ่มเทเวลาให้กับงานแล้วก็การเรียนปริญญาโทที่ตอนนี้
อยากจะเร่งให้จบเต็มที่เลยค่ะ
ก็ยากครับไม่ได้มันไม่ใช่ไม่ได้ติดอะไรทั้งสิ้นเลยครับ
แต่ว่ามันก็เอาในโลกของความเป็นจริงไม่ใช่ว่าเราทำงานกับใคร
คนจิ้นคนจินตนาการแล้วเราต้องไปคบกับคนนั้นมัน
แต่ก็คนอาจจะจินตนาการไปก็ผมก็ดีใจที่เขาจินตนาการ
แต่ว่าในโลกความเป็นจริงเราให้เกียรติกันแล้วกันมาก
คือเราเป็นพี่น้องแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
เรื่องของความรักของอะไรอย่างนี้มันพอมาถึงจุดหนึ่ง
อยากที่จะแบบว่าให้มันจริงจังแล้ว
มีคุยมีอะไรไหมมันก็มีบ้างมีบ้าง
ไม่อยากที่จะพูดอะไรมากจนกว่าที่เรามั่นใจ

เขาน่าจะไม่ถามมากเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเล่นละครกับใคร
ก็คงไม่ไปจิ้นกันเป็นความรู้สึกแบบเป็นเพื่อน
ให้ความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ
ช่วงนี้พี่เขาโหดนะคุณเห็นคลิปแชร์ออกบ่อยนะ
แสงราชศรีเนี่ยฟันนะปุ๊บอย่างนี้นะคมแฝกนะ
ตีเออะต่อยตลอดเลยนะคะ
ก็เป็นเรื่องของในการทำงานแล้วกันนะคะ